ถ้ามีอาวุธปืนอยู่ใกล้ตัวมันจะรุนแรงมากเพิ่มมากขึ้นเพราะอาวุธเนี่ยเป็นตัวกำหนดความรุนแรง
คุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาเวลาเกิดเหตุการณ์กราดยิงและกลายเป็นข่าวใหญ่ก็มักจะเกิดความรุนแรงและเกิดความสูญเสียนะครับโดยหลายครั้งครับที่เราพบว่าเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นคนที่ครอบครองปืนและเข้าถึงอาวุธปืนได้โดยง่ายกลายเป็นคนก่อเหตุซะเองโดยใช้ปืนมีทะเบียนเป็นอาวุธสังหารครับ ดังนั้นในคืนนี้ครับ นิวโชว์
จะพาคุณผู้ชมไปร่วมกันหาทางออก เพื่อยุติปัญหาและความรุนแรงที่เกิดขึ้น จากการใช้ปืนมีทะเบียน เราตั้งต้นจากปืนมีทะเบียนกันก่อนนะครับคุณผู้ชม คำถามแรกเกิดขึ้นมาทันทีครับว่าทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ คุณผู้ชมตามผมมานี่ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูข้อมูลชุดนี้ ข้อมูลนี้นะครับเป็นผลสำรวจล่าสุดในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเว็บไซต์ World Population Review ครับเป็นอัตราการตายจากอาวุธ
โลก พบว่าอันดับที่ หนึ่ง ก็คือบราซิลครับ รองลงมาอันดับที่ สอง นั่นคืออเมริกา ส่วนไทยของเราอยู่อันดับที่ สิบห้า ของโลกนะครับ ถ้าเห็นไม่ชัด
ขยายขึ้นไปให้เห็นชัดๆครับคุณผู้ชม อันดับ สิบห้า ของโลก บางคนบอกว่าฟังแล้วอาจจะยังไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าผมบอกว่าตัวเลขนี้อันดับ สิบห้า ของโลกก็จริง สองพันแปดร้อยสี่ คนที่ตายเพราะอาวุธปืน เราสูงที่สุดเป็นอันดับที่สองในอาเซียน เป็นรองก็แค่ฟิลิปปินส์เท่านั้น น่ากลัวแล้วใช่ไหมครับ ไปกันต่อครับ ดูข้อมูลชุดต่อไปครับคุณผู้ชม ข้อมูลชุดนี้จากทางด้านของ เอส เอ เอส สวิตเซอร์แลนด์ครับ Small Arms Survey เป็นองค์กรที่สำ

ไส้ในอีกเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนคนไทยเนี่ยครอบครองปืนมากกว่า สิบล้านสามแสนกระบอกครับ นี่นะฮะซึ่งเป็นตัวเลขที่มากที่สุดในอาเซียนไทยครองปืนมากที่สุดในอาเซียน เกิดคำถามตามมาอีกว่าเอ๊ะทำไมถึงครอบครองปืนได้เยอะมากขนาดนั้นเอาปืนมาจากไหน บางคนก็ตั้งคำถามกับร้านขายปืนครับเป็นเพราะว่าร้านขายปืนหรือเปล่าปล่อยของง่ายขายปืนเถื่อนผมมีโอกาสลงพื้นที่ครับไป
พูดคุยกันกับทางด้านของนายกสมาคม ผู้ประกอบธุรกิจอาวุธปืนแห่งประเทศไทย ยืนยันว่าร้านขายปืนไม่ได้ขายปืนเถื่อนครับ
ผู้ประกอบธุรกิจอาวุธปืนทุกร้านนะครับ เราไม่เอาตัวเราเองไปเสี่ยงกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องหรอกครับ
ทุกร้านไม่มีใครทำหรอกครับ ต่อให้เขาจ่ายเงินมาก พวกผมก็รับไม่ได้ เพราะบทสุดท้ายแล้ว
อาวุธปืนเป็นสิ่งที่มันสามารถตรวจสอบได้ มันตรวจสอบได้แม้กระทั่งว่าปืนกระบอกนี้เมื่อสิบปีก่อนผมขายไปให้กับบุคคลผู้ไหน
ปืนกระบอกนี้มันถูกนำเข้ามาโดยร้านค้าไหน การเกิดปัญหาครั้งนี้เราเราต้องยอมรับความจริงก่อนว่า
มันมีปัญหาเรื่องเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีปัญหาเรื่องการเข้าถึงอาวุธปืน ในส่วนที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับร้านค้าอาวุธปืนเป็นหลัก
อีกคำถามคือทำไมความรุนแรงและความสูญเสียจากเหตุการณ์กราดยิงเนี่ยคนก่อเหตุถึงกลายเป็นเจ้าหน้าที่ซะเอง
ผมได้คุยกับทางด้านของผู้การแต้มครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ยอมรับครับว่าเจ้าหน้าที่มีความใกล้ชิดกับอาวุธปืน ดังนั้นโอกาสที่จะใช้ปืนก่อเหตุจึงเกิดขึ้นครับ
เราต้องยอมรับว่าคนในเครื่องแบบเนี่ยใกล้ชิดอาวุธ คนในเครื่องแบบเองก็คนนะ เป็นคนนะ
เพียงแต่เครื่องแบบมาคุมนั่นเอง มันมีภาวะเครียดเหมือนกัน
ที่ว่าเครียด อดอยากหรือต้องการกระทำแต่ปรากฏพอ มีความจำเป็นตรงนี้
เขามีปืนไง มันก็กลายเป็นว่ากลุ่มคนเพื่อการทหารตำรวจ
กลายเป็นใช้อาวุธปืนมากกว่าเขาดังนั้นเขาถึงบอกว่าถ้ามีอาวุธปืนอยู่ใกล้ตัว
ถ้าเกิดความรุนแรงมันจะรุนแรงมากเพิ่มมากขึ้นเพราะอาวุธเนี่ยเป็นตัวกำหนดความรุนแรง
ส่วนคำถามที่ว่าถ้าจะซื้อปืนมีทะเบียนอย่างถูกต้องเนี่ยจะต้องเริ่มที่ขั้นตอนไหน
ได้คุยกับทนายเกิดผลแก้วเกิดเป็นนักกฎหมาย และเป็นหนึ่งในผู้ที่นิยมสะสมปืนนะครับ
เล่าให้ฟังว่าการจะเป็นเจ้าของอาวุธปืนสักหนึ่งกระบอกเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำ
นั่นคือคุณผู้ชมต้องไปขออนุญาตกับนายทะเบียน ถ้าในต่างจังหวัดก็คือไปหานายอำเภอ
ในกรุงเทพก็ไปที่กรมการปกครอง หรือเรียกสั้นๆ ที่หลายคนรู้จักว่าวังชัยยานะครับ
การขออนุญาตนี้ก็คือการขอซื้ออาวุธปืน หรือเอกสารใบปสามครับ
จะกำหนดคุณสมบัติตามกฎหมายระบุไว้เลยว่าคนที่จะซื้อต้องเป็นคนสัญชาติไทย
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่มีประวัติอาชญากรรมไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อน
รวมทั้งมีรายได้ที่แน่นอน แต่ปัจจุบันครับ
ยังไม่มีการกำหนดให้ตรวจคัดกรองเรื่องสุขภาพจิตนะครับ
และเมื่อเราได้หลักฐานการตรวจประวัติอาชญากรรมกับตำรวจมาแล้วเรียบร้อยเนี่ย
ก็นำหลักฐานไปยื่นขอใบปสามหน้าตาแบบนี้ครับคุณผู้ชมที่เห็นหน้าจอ
เมื่อทางราชการตรวจสอบเรียบร้อย จะออกใบปสามให้เรานำไปซื้ออาวุธปืน
ภายในเวลา หก เดือน เมื่อซื้อปืนมาได้ร้านปืนจะทำเอกสารตัดโอน
แล้วให้เราเนี่ยไปขึ้นทะเบียนเอกสารใบป สี่ นะครับ
คราวนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันครับว่าเอกสารใบป สี่ นั้นหน้าตาเป็นอย่างไร
นี่ครับคุณผู้ชม ตัวอย่างของเอกสารใบป สี่ ขยายให้เห็นชัดๆนะครับ

สิ่งสำคัญในใบนี้ก็คือข้อความที่ระบุเอาไว้ว่า
ครอบครองอาวุธปืนของคนที่ได้มาเนี่ยนะฮะซึ่งจะมีการระบุชื่อผู้ครอบครองอย่างถูกกฎหมาย
สามารถครอบครองได้ตลอดเวลาที่เป็นเจ้าของอาวุธปืน
คราวนี้มันเลยเกิดคำถามตามมาอีกครับว่า
โอ้โห ขออนุญาตครั้งเดียวเนี่ยสามารถถือใบอนุญาตนี้ยาวนานตลอดชีวิต
มันควรต้องมีการทบทวนแก้ไขเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าลองฟังครับ พอได้ใบอนุญาตครอบครองอาวุธปืนมาแล้วเนี่ยปัจจุบันมันเป็นการครอบครองได้ตลอดชีพคือได้ครั้งเดียวขออนุญาตครั้งเดียวได้ไปตลอดชีวิตซึ่งอันนี้มันก็มันก็ทำให้เกิดความเสี่ยงเพราะณวันหนึ่งผมไปขอใบอนุญาตปืนผมอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องสารเสพติด
มีปัญหาเรื่อง สุขภาพจิตก็ได้ แต่ว่าพอผ่านไปแล้วเนี่ยสมมติผมเกิดปัญหาเหล่านั้นขึ้นมา ที่ทำให้การที่ผมมีปืนมันเสี่ยงต่อสังคมมากขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าผมมีใบอนุญาตตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นการทบทวนว่าเราจะเปลี่ยนจากระบบตลอดชีวิตมาเป็นระบบที่มีใบหมดมีวันหมดอายุไหม
ก็คือว่าอาจจะต้องทุกๆกี่ปีก็ว่าไปที่คนที่มีใบอนุญาตเนี่ยต้องไปเหมือนกับไปทบทวนไปต่ออายุ
ต่อข้อถามที่ว่าแล้วปืนสวัสดิการคืออะไร
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะได้ยินคุ้นๆ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ
สวัสดิการคือปืนมีทะเบียนครับที่จัดหาผ่านโครงการซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่
ให้สามารถซื้อปืนไว้ในครอบครองได้ในราคาที่ถูกกว่าราคาท้องตลาด
หน่วยงานหลักที่ใช้ก็คือกรมการปกครองและตำรวจ
เกิดคำถามตามมาอีกว่าปัจจุบันเนี่ยโครงการปืนสวัสดิการนั้นยังจำเป็นต้องมีอยู่อีกหรือไม่ครับ
จำเป็นไหม ถ้าถึงความรู้สึกจริงๆมันก็จำเป็นเพราะกำลังพลเนี่ยในการปราบปรามไม่ว่าทหารตำรวจหรือหน่วยงานอะไรที่ต้องการปราบปรามมันต้องใช้อาวุธในการป้องกันในการปราบปราม ทีนี้ถามว่ารัฐบาลหรือหลวงมีเงินไหมมีงบประมาณที่จะซื้อแจกเขาทุกคนไหมไม่ไม่มีจริงๆปืนสวัสดิการไม่ได้เกิดความเสียหายนะไม่ได้เกิดความเสียหายในเรื่องการก่อความรุนแรง
ก่อความรุนแรงเป็นเรื่องเรื่องปัจจัยอื่นที่ทำให้เอาอาวุธไปใช้
ถ้ามันไม่ให้มีปัญหาจริงๆเนี่ย ราชการเนี่ยควรจะหาอาวุธปืนให้เพียงพอต่อเจ้าพนักงานที่ต้องใช้
ถ้าเราจะเอาจริงจังนะสำรวจแล้วหาให้ครบนะครับอาวุธอย่างอื่นเราซื้อได้หมด

ส่วนคำถามใหญ่ก็คือว่าแล้วเราจะแก้ไขปัญหาลดความรุนแรงของการนำอาวุธปืนไปใช้และก่อเหตุอาชญากรรมต่างๆได้อย่างไร
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมอยงยุทธวงศ์พิรมสารครับ
เป็นที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตและเป็นอดีตนายกสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทย
เสนอแนะน่าสนใจมากครับว่าเราจะต้องเร่งลดอันดับที่เราอยู่ในอันดับต้นๆของโลกเรื่องของความรุนแรงและความสูญเสีย
รวมทั้งต้องมีการตรวจสุขภาพจิตก่อนอนุญาตให้ครอบครองอาวุธปืน แล้วต้องหมั่นทบทวนเป็นระยะด้วยครับ
การตรวจสุขภาพจิตใน เอ่อ เราต้องรู้ข้อดีและข้อจำกัดนะ
ข้อดีมันก็ทำให้เรา ช่วยคัดกรองได้บางส่วน แต่ข้อจำกัดของมันก็คือว่าภาวะบางอย่าง
เช่นภาวะติดยาภาวะเจ็บป่วยทางจิตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่ตรวจ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการการไปตรวจแล้วแล้วใช้ตัวนั้นเป็นแบบสรณะเนี่ยมันคือความเข้าใจผิด
แต่มันต้องแค่นั้นไม่พอ ถ้าหลังจากนั้นใช่ไหมฮะมันยังเขาก็ยังติดยาได้
เขายังมีอาการเจ็บป่วยทางจิตได้ เวลานั้นก็ต้องเป็นเหตุในการที่ให้
หมดสภาพของการครอบครองอาวุธ ย้ำจริงๆว่าขอเถอะให้เปลี่ยนตำแหน่งของประเทศ
ในเรื่องการมีอาวุธปืนและการเสียชีวิตจากอาวุธปืนนะออกจากสังคมโลก
นอกจากนี้นะครับอัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมครับอัยการอาวุโส
สำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด
เสนออีกหนึ่งมุมมองครับหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ควรจัดทำและรวบรวมข้อมูลทะเบียนผู้ครอบครองปืนให้ชัดเจน
รวมถึงเข้าถึงการตรวจสอบได้ง่าย ข้อมูลในบัตรประชาชน
ก็ควรจะระบุการครอบครองปืนเอาไว้ด้วยครับ
ปืนปั๊บไอ้อาวุธปืนเนี่ยต้องระบุในบัตรประชาชนได้ไหม ใช่ไหมเรามีซิมการ์ดอยู่ในบัตรประชาชนน่ะคนนี้มีอาวุธปืนเลขอะไรปืนอะไรจบ และนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งข้อเสนอก็คือว่า
ควรจะต้องมีระบบการเพิกถอนด้วยหรือเปล่า

ป้องกันและจำกัดไม่ให้บุคคลที่มีความเสี่ยง
นำอาวุธปืนไปใช้ก่อเหตุรุนแรงครับ อย่างเช่น กรณีอย่างหนองบัวลำพูเนี่ยสมมติหน่วยงานเห็นว่าโอเคคนคนนี้มีความเสี่ยงในมิติของสุขภาพจิตเป็นต้น หรือว่ามีความเสี่ยงจากสารเสพติดเป็นต้นเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวน
การเพื่อเรียกร้องให้มีการเพิกถอนสิทธิ์ในการครอบครองอาวุธปืนได้ คุณผู้ชมครับเราเดินทางกันมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
บางคนอาจจะมีมุมมองว่าตกลงแล้วปัญหาที่เกิดขึ้น

หรือเกิดจากตัวของคนกันแน่
ดังนั้นถ้าจะแก้ปัญหาให้ตรงจุดก็ต้องเกาให้ถูกที่คันครับ
แต่นี่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยที่มันเป็นปัญหา
เพราะว่าบางทีอะไรมันไปง้าง

เป็นนักเลงตัวใหญ่โตมีแต่พฤติกรรมตี หัวหมาดาม
ได้ผู้มีอิทธิพลสั่งมาหรือผู้เหนือชั้นสั่งมาก็ได้ไอ้คำว่าง้างคือง้าง ไม่ให้กระทำตาม

ปืนไม่เคยฆ่าคนมีแต่คนเท่านั้นที่ฆ่ากันเอง แล้วคนฆ่าคนไม่ได้ต้องจำเป็นต้องใช้ปืน
คนใช้มีดก็มี คนใช้รถยนต์ก็มี คนใช้อิฐทุบหัวกัน
คนใช้กำลัง ต่อยเตะบนหัวทำให้คนตายมีเยอะแยะครับ
ดังนั้นเรื่องนี้มันคือสิ่งที่เราพูดได้ว่าปืนไม่ใช่จำเลยของสังคม
แต่คนต่างหากที่มีการใช้ความรุนแรงที่สูงขึ้น
ผมไม่ได้มองว่าปืนเป็นตัวปัญหา ผมมองว่าคนเป็นตัวปัญหา
แต่คนที่ทำผิดไปก่อเหตุอะ มันก็เป็นเรื่องเงื่อนไขทางราชการสิครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเพิ่มโทษคดีอาชญากรรมโดยใช้อาวุธปืนเข้าไป
และอีกอย่างหนึ่งผมมองว่าการมีปืนเนี่ย ถ้าปืนไปอยู่ในมือคนร้าย
ก็เป็นพยันตรายต่อประชาชนแต่ถ้ามือไปอยู่ปืนไปอยู่ในมือของคนดี
มันก็อาจเป็นการป้องกันสังคมส่วนหนึ่งได้
ล่าสุดครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นั่งเป็นประธานการประชุมกำหนดมาตรการเร่งด่วนแก้ปัญหายาเสพติดและอาวุธปืน
ร่วมกับรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็ได้แนวทางข้อสรุปการแก้ปัญหาอาวุธปืนสำหรับรายใหม่ที่จะขอใบอนุญาตซื้อปืน
คุณต้องมีการตรวจและได้รับใบรับรองจากแพทย์เรื่องของสุขภาพจิตครับ
รวมถึงต้องมีคนรับรองความประพฤติเป็นผู้บังคับบัญชาก็ได้ผู้นำชุมชนก็ได้
ส่วนรายเดิมที่มีใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืน หรือว่าเอกสารใบป สี่อยู่แล้ว
ก็จะมีการทบทวนระยะเวลาของใบป สี่ อาจจะทุกๆ สามถึงห้า ปี
รวมทั้งอาจจะต้องมีการทบทวนความประพฤติว่าใช้ปืนได้หรือไม่
ผู้ที่พ้นหน้าที่ไปแล้วยังมีความจำเป็นหรือเปล่า กรณีกระทำความผิดก็จะมีการเพิกถอนใบอนุญาตในทันทีนะครับ
คุณผู้ชมครับส่วนเรื่องของปืนเถื่อนนั้นนะครับ
ทางการก็เตรียมที่จะมีการออกพระราชบัญญัติหรือว่าพรบครับ
ให้คนเอาปืนเถื่อนมาคืนกับรัฐ โดยไม่มีความผิดทางอาญา
แต่ไม่ได้ให้มีการขึ้นทะเบียนนะครับ ทั้งหมดนี้จะไม่เรียกว่านิรโทษกรรมด้วย
ดังนั้นผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาจนถึงตรงนี้แล้ว ผมคาดว่าคุณผู้ชมน่าจะมีคำตอบในใจนะครับ
ว่าถ้าจะหยุดเสียงปืนหยุดความสูญเสีย ตกลงแล้วเหตุกราดยิงจำเลยคือปืนหรือคน